มีแฟนแล้วไม่เอารักเขาแล้วไม่ดี
มีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ
คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
แมว ร้อง ได้ครับ

มั่นใจมั่นใจว่าร้องได้แล้วร้องได้จริงร้องได้แบบนี้แมวขารับแล้วหกหมื่น
อยากเจอคนจริงใจนะครับเพลงนี้จากศิลปินคุณดวงตาคงทองนะครับ
เป็นเพลงสนุกเพลงแรกของแมวนะครับสำหรับรายการของเราที่ร้องออกไป
นี่เพราะความลำบากแท้นะคะทำให้เราได้มาเจอกัน และความลำบากแท้นะคะคุณแม่
ทำให้คุณแม่ได้เห็นว่าลูกสาวมีความสามารถ ค่ะและนอกจากมีความสามารถแล้ว
ยังมีความรักคุณแม่เต็มหัวใจเลย นะคะ คุณแม่อยากให้ลูกเรียนสูงๆเห็นบอก ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจไว้ตั้งแต่ หอบน้องไปอยู่บ้านคุณตา คนเดียวนี่แหละ
จะเลี้ยงให้ลูกเรียนได้สูงที่สุด เท่าที่จะไหวตอนนี้น้องเรียนอะไรอยู่คะ
เรียนคณะมนุษยศาสตร์ เอกภาษาอังกฤษอยู่ที่มหาวิทยาลัย

นะ
ผู้หญิงคนเดียว คุณแม่คนเดียว
แคล่ที่ไม่มีฝาปิดด้วยซ้ำ
เลี้ยงลูกมาคนเดียวแล้วลูกเรียนอยู่

ตอนนี้แม่ภูมิใจไหมถึงยังไม่จบก็ตาม

เราก็ยังพอมีปัญญาเลี้ยงลูกส่งเสียลูกมาได้ขนาดนี้

ตอนนี้น้องแมวต้องเรียนอีกกี่ปี

ปีสุดท้ายแล้ว ปีสุดท้ายแล้วค่ะ

ค่าเทอมหมื่นหกอะค่ะ
นะสำหรับครอบครัวของคุณแม่น้องแมวเนี่ย
กว่าเยอะแล้วก็หืดขึ้นคออยู่เหมือนกัน

น้องไปกลับอีก ไปกลับวันหนึ่งกี่กิโล ใช่

ปีแรกอยู่แล้วก็คิดว่า อืม ค่าหอกับค่าไปกลับมันพอกัน
เขาก็เลยบอกว่าแม่ แม่ไปผ่ามาแล้วแม่ลำบาก
เดี๋ยวหนูไปเช้าเย็นกลับช่วยกัน
ก็พอมหาลัยเลิกสามโมงเขารีบนั่งรถกลับมาช่วยขาย
ช่วงห้าโมงเย็นลูกค้างานเลิกก็จะขายดีหน่อย

กาญจนบุรีค่ะ ข้ามกี่จังหวัด

ทำมาหากินขายของ
ตอนเรียนจบตอนนั้นน่ะความรู้สึกของคุณแม่จะเป็นยังไงคะตอนน้องเรียนจบ
ก็คงจะเหมือนเขาจบมัธยมปีที่หก ดีใจค่ะ
ใส่ชุดปริญญานะไปรับปริญญา

แม่ก็ต้องอยู่ให้เห็นชุดคุยของหนูนะ
เออแม่ต้องอยู่ให้ถึงวันนั้นนะลูกไม่ต้องกลัว

โลกเนี้ยมันทำร้ายเฉพาะคนที่ยิ้มไม่เป็น แต่แม่ยิ้มเป็น
เพื่อนๆที่ตลาดบอกว่ายิ้มได้อย่างเงี้ยอยู่ได้อีกนาน
เพื่อนแม่อยู่ตลาดนัดเยอะแยะ

คือจริงน้องแมวเนี่ยเขาจะเรียนจบหรือไม่เรียนจบเนี่ย
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะว่า

จบโรงเรียนชีวิตแล้ว

เอาตัวรอดในชีวิตไม่ได้ทำอะไรไม่เป็น

เขาก็มีอาชีพเขาทำอะไรเป็น

ทำขนมก็เป็นทำกับข้าวกินก็เป็นนะคะ
เขาสามารถทำกับข้าวขายได้อะ

ขอบคุณค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ

ส่งรูปมาให้พวกเราดูกันด้วยนะน้องแมว

มาถึงเพลงที่ห้ากันแล้วสิ

จะฟังอินโทรเพลงที่มีมูลค่า

อินโทรเพลงที่ห้ามูลค่า

สั้นดี ตึงตึงตึงตึงตึง สั้นดี
แล้วก็เนื้อร้องดีด้วยไหมคะ เนื้อร้องก็ดีค่ะ
มีท่อนที่คล้ายกันอาจทำให้เราไขว้เขวได้

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
แมวครับจะสู้หรือจะหยุด

เหลืออีกสองตัว
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แมวตั้งสติให้ดีๆนะ

คิดว่าเราร้องให้ผู้ชมทางบ้านฟัง
แค่นั้นหนูทำได้หมดลูก
เงินไม่ใช่ปัญหานะ เอาละครับ
มาถึงเพลงที่ห้า มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ
ขอบคุณทุกคน

ว่ารัก ที่เธอ
เขียนใส่ใจฉัน

ผ่านคืนวันก็ยังฟังตรึงเสมอ
สีหมึกชัดขึ้นทุกวัน คำว่าฉันนั้นรักเธอ
วันไหนที่ไม่ได้เจอก็คอยห่วงหา
เมื่อบังเอิญเห็นเธอควงใครอีกคน
ใจเคยสุขล้น ก็ปนเปื้อนด้วยน้ำตา
ยืนมองเธอสุขกับเขา ด้วยใจที่เศร้าเกินกว่า
จะลืมภาพเจ็บติดตาแค่เดินจากไป
คำว่ารัก ที่เธอเขียนลงใจฉัน
ต้องใช้กีฬา
งหยดน้ำตาลบจึงจะหาย
ถึงเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็ไม่เคยรักใครง่าย
เมื่อรักเธอคือให้หมดใจแม้ต้องเจ็บช้ำ
อยากจะถือว่ารักนี่เธอให้ยื
อยากจะลืมเธอไปไม่ต้อง

แต่ก็อยากจะลืมได้ลง
จะยังคงร้องครวนเช้าค่ำ
นั่งร้องไห้ลบคำหนึ่งคำ
นี้ด้วยน้ำตา
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต